ส่วนเรื่องนี้บนทางด่วนบุรพาวิถีค่ะกู้ภัยเขาไปเห็นรถเก่งคันหนึ่งค่ะพี่บุ๊ค
จอดอยู่บนทางด่วนจอดแบบติดเครื่องนะคะแต่ไม่มีคนขับรถอยู่ในรถ
แล้วที่ขอบทางด่วนนะคะมีโทรศัพท์มือถือวางอยู่ อ่าฮะ
พอชะโงกลง ไปดูเท่านั้นแหละเห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่บนพื้นแบบนี้ค่ะครับ
คำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับเธอเป็นอุบัติเหตุหรือฆ่าตัวตาย
หรือเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่กู้ภัยฉะเชิงเซานะคะไปตรวจสอบค่ะ
ทางด่วนบุรพาวิถีบริเวณถนนเทพรัตน์บางนาตราดกิโลเมตรที่สี่สิบหกบางปะกงฉะเชิงเทรานะคะ
ร่างผู้หญิงอยู่ด้านล่างทางด่วนรถอยู่ด้านบนแบบนี้
จอดติดเครื่องอยู่ นี่ค่ะในรถไม่มีคนขับ
มีมือถือวางอยู่บนขอบทางด่วน พอชะโงกไปข้างล่างนี่นี่มือถือวางอยู่แบบนี้นะคะ ครับ
พอชะโงกมองด้านล่างพบร่างของคนขับค่ะนางสาวปอนอรณาแจ่มจันทร์อายุสามสิบหกนะคะ
เธอเสียชีวิตในลักษณะนอนหงายมีรองเท้าแตะสีน้ำเงินกระเด็นอยู่ใกล้ๆกับศพ
คาดว่าตกมาจากทางด่วนค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่ทีมข่าวของเราทำเป็นกราฟิกให้ดู สูงประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมตร ครับ
ให้เห็นภาพชัดๆก็คือตึกเจ็ดชั้นนะคะพี่บุ๊คสูงมากนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเอ๊ะหรือว่าผู้เสียชีวิตจอดรถแล้วโทรศัพท์เพื่อขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
อาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรหรือเปล่าแล้วโดนรถชนกระเด็นตกลงมาหรืออย่างไร
หรือตั้งใจจะฆ่าตัวตายกระโดดลงมาจากทางด่วนกันแน
แล้วก็มีโทรศัพท์ไว้หนึ่งเครื่องวางไว้

คือใครใครเป็นคนแจ้งทีแรก
ว่ามีคนตกจากบุรพาวิถีลงมาให้เร่งตรวจสอบ
แล้วทีนี้คือเบื้องต้นเนี่ย
เขาพัดตกหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาพัดตกลงมาหรือกระโดดลงไปเอง
ก็ต้องหาคำตอบให้สิ้นสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะคะ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยฉะเชิงเศร้า
ก็เลยพาทีมข่าวของเราไปดูจุดที่พบศพค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนได้รับแจ้งจากกู้ภัยบุรพาวิถี
ผ่านทางสถานีตำรวจบางประกงว่าช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ
พอมาตรวจสอบก็เห็นร่างผู้หญิงนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตกลงมาจากทางด่วนนอนนิ่งไปแล้วนะคะ
ก็ทางกู้ภัยบอกว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ

คาดว่าผู้หญิงท่านนี้อาจจะรถเสียหรือเปล่า
แล้วตั้งใจจะโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ
แต่ระหว่างที่ยืนอยู่บนทางด่วน
อาจจะพลัดตกลงมาเสียชีวิต
คือกู้ภัยเขามองว่าไม่น่าจะใช่การฆ่าตัวตาย

สำหรับคนที่ตกลงมาจากจุดนี้ค่ะ ครับ
ช่วงเช้าของวันนี้ญาติของผู้เสียชีวิต
ติดต่อตำรวจมาดูสถานที่เกิดเหตุ
นิมนต์พระหนึ่งรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเห
ตุนะคะตำรวจได้คุยกับลูกชายของผู้เสียชีวิต
เขาก็ให้ข้อมูลว่าช่วงสักตีหนึ่ง
ตัวผู้เสียชีวิตยังโทรศัพท์คุยกับลูกชายอยู่เลย
ไม่มีเหตุจูงใจที่จะฆ่าตัวตายแน่
ญาติของผู้เสียชีวิตค่ะคุณณฑรา
เล่าให้ฟังว่าผู้เสียชีวิตมีอาการป่วย

ก็เลยสงสัยว่าการที่จอดรถบนทางด่วน
แล้วก็ไปจอดใกล้กับตู้โทรศัพท์ฉุกเฉินบนทางด่วน
คาดว่ามือถือแบตหมดหรือเปล่า
จอดรถเพื่อโทรหากู้ภัยเพื่อขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
เธออาจจะวูบแล้วพลัดตกลงไปเองจนเสียชีวิตนะคะ
อันนี้คือคิดบวกนะคะแต่ที่แน่คือไม่ใช่ค่าตัว

เจตนาคือประมาณว่ามโนว่ามาอาจจะขอความช่วยเหลือตรงนี้

ถ้าคนฆ่าตัวตายมันต้องไปตรงไหนก็ได้ แต่นี่ก็จอดรถตรงนี้ จอดตรงนี้

บางส่วนก็นั่งนั่งพิงอยู่นั่งพิงแล้วหายใจไม่ออกจังหวะตรงนั้นไปหมดสติไปตรงนั้นเลย
เหมือนกับว่าตั้งใจมาจอดใกล้กับตู้โทรศัพท์ฉุกเฉินบนทางด่วน
เปิดไฟกระพริบไฟฉุกเฉินเอาไว้
แล้วอาจจะวูบหรือเปล่านะคะอันนี้ญาติญาติตั้งข้อสังเกต
ก็ไม่ได้มีการโพสต์เรื่องราวอะไรที่เป็นความเครียด
หรือป่วยซึมเศร้าหรืออะไร
ตอนนี้ตำรวจบอกว่างั้นขอเก็บหลักฐานก่อนค่ะ
ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตอย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
บนทางด่วนบุรพาวิถีเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะ